เมื่อสี่กันยายนที่ผ่านมา
มีข่าวที่เราเล่าไปว่ามีเด็กผู้หญิง
เข้าห้องน้ำของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็ห้องน้ำมันอยู่ไกลไง
อยู่ไกลจากอาคารเรียนแล้วก็เจอรุ่นพี่ผู้ชาย

คุณแม่ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็ไปร้องมูลนิธิปวีนา
ให้เอาผิดกับรุ่นพี่ผู้ชายเหล่านี้
ให้นำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ค่ะมีหนึ่งในผู้ที่ถูกชี้ตัว

เขาบอกกับแม่ว่าเขาไม่ได้ทำครับ
แล้วแม่ก็เชื่อว่าลูกชายตัวเองไม่ได้ทำ

ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ทำผิดอะไร
บอกไปแล้วว่าไม่ได้ทำแต่ไม่มีใครเชื่อ

เหตุการณ์นี้เป็นพื้นที่ของสพบังละมุง
นะคะเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้อยู่ในอำเภอบางละมุง

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่กันยายนที่ผ่านมา
น้องผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบเองค่ะเรียนอยู่อนุบันหนึ่งอะ
บอกว่าถูกรุ่นพี่มสอง สามคน

ละเมิดทางเพศในห้องน้ำหลังโรงเรียน

ไปร้องมูลนิธิปวีนานะคะ

ไปยังพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกจากทิพย์พาราพันธกุล

จัดทีมสหวิชาชีพลงพื้นที่
ลงพื้นที่ไปสิบกันยายนที่ผ่านมา
ก็ไปพูดคุยกับน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
อยู่อนุบันหนึ่งเองนะคะอายุสี่ขวบแล้วก็มีพยานอีกคนนึงค่ะเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลเหมือนกัน คุณครูประจำชั้น ครับ
ก็คือไปสอบปากคำให้ครบถ้วนรอบด้านนะคะ
แล้วก็มีการนำภาพถ่าย

ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย

ให้ชี้ว่าสามคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร

วัยสี่ขวบที่เป็นผู้เสียหาย

พยานเป็นนักเรียนอนุบาลเหมือนกัน

ชี้ตรงกันถึงสี่ครั้งนะคะ

อายุสิบหกก็มาให้ปากคำ
มายืนยันกับสหวิชาชีพนะคะ

ร้องไปที่เพจดังแล้วก็มาบอกกับ

ขอร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกชายหน่อยได้ไหม

ไม่รู้จักกับเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบมาก่อนเลย

ก็บอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว

เขาไม่เคยทำให้เราเสียใจค่ะ

แล้วผอเป็นคนให้รางวัลเขาอะค่ะ

ข่มขืนน้องปอนุบาลหนึ่งสี่ขวบ
แต่จริงแล้ววันที่เกิดเหตุลูกเราไปซื้อน้ำให้คุณครูค่ะ
แต่ว่าคุณครูเขาไม่ออกมาพูดเรื่องนี้เลยในข่าวไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเลยค่ะ
เหมือนบังเหมือนปิดบังค่ะสั่งให้เด็กสั่งให้เพื่อนในห้องไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวจะเสียชื่อเสียงโรงเรียนโรงเรียนเขากลัวเสียชื่อเสียงค่ะ
ตัวคุณแม่ของเยาวชนชายวัย สิบเจ็ด ปีบอกว่าลูกชายเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะคะ
แล้วก็เคยรับรางวัลจากผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยก่อนที่จะถูกดำเนินคดี
แต่ตัวเยาวชนชายคนนี้ก็เคยหนีออกจากบ้านเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันแต่แม่ก็ไปตามมาเจอ
แล้วก็กลับมาดูแลแล้วก็มาอยู่โรงเรียนนี้ค่ะ
แม่ของเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกว่าลูกชายยืนยันว่าครูใช้ให้ไปซื้อน้ำไปกับเพื่อนที่ถูกกล่าวหาอีกหนึ่งคน เนี่ย อืม
แล้วก็อีกคนนึงถูกครูกักตัวไว้เพราะว่าทำการบ้านไม่เสร็จ
ในข่าวที่บอกว่าได้มีการเอารูปถ่าย เยาวชนชายที่ถูกกล่าวหาสามคนไปรวมกับเยาวชนชายคนอื่นๆสิบคนให้ดูสิบรูปเนี่ย
คุณแม่ของเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดคนนี้บอกว่าไม่จริงเอาภาพถ่ายไปให้ชี้ตัวเนี่ยแค่ห้ารูปห้าคนเท่านั้นเอง
ข้อมูลมันไม่ตรงกันเนี่ยค่ะแล้วหลังจากลูกชายถูกชี้ตัวแล้วก็ถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบเนี่ย
แต่ถัดมาอีกหนึ่งวันก็ถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปส่งสถานพินิษฐ์เลย
ว่าชี้ชี้รูปภาพเด็กเด็กผู้หญิงชี้รูปภาพถูกสี่ครั้งค่ะเหมือนกันสี่ครั้งแต่ในรูปภาพที่ให้ดูอะคือห้าคนเองค่ะที่เรารู้มาคือทางเขาบอกมาว่าคือให้ดูรูปแค่ห้า
ลูกห้าคนเองผู้ชายต้องเยอะโรงเรียนทำไมไม่ให้ดูทุกคนล่ะคะ แล้วตรวจทำไมตรวจแค่ ดี เอ็น เอ จริงๆแล้วอะเขาต้องสุ่มตรวจหมดเลยใช่ไหมคะแต่นี่เขาตรวจแค่เขาเขาเหมือนกับว่าพอเช้ามาก็เรียกลูกเราไปพบแล้วก็บอกว่าลูกเราทำกับเพื่อนเขานั่นแหละค่ะ ทำไมเขาถึงต้องจับลูกหนูไปทั้งๆที่ข้อเก่าหาเป็นแค่ตกเป็นผู้ต้องผู้

ใช้เวลาสามเดือน แล้วก็เรื่องนี้คือยังไม่ชัดเจนว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงหรือเปล่าเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยที่มีการชี้ ภาพว่าก่อเหตุคุณแม่ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแล้วทำไมระหว่างรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยทำไมส่งตัวไปสถานพินิจเลย ครับ อืม ตอนนี้อยู่สถานพินิจทั้งสามคน เด็กก็เลยไม่ได้สอบไม่ได้เรียนใช่ไหมใช่ค่ะ อืมคุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้คุณครูที่ใช้ให้ลูกของแม่ไปซื้อน้ำอะ ออกมายอมรับหน่อยได้ไหมว่า เออ ลูกของแม่ อ่า ครับ
ไปก่อเหตุนะลูกของแม่ไปซื้อน้ำจริงคุณครูใช้จริงอะไรแบบนี้ออกมาให้ข้อมูลให้ ชัดเจนได้ไหมคุณแม่บอกแบบนี้ค่ะตอนนี้ ก็ถูกสังคมประนามทางโรงเรียนตั้งคณะกรรมการสอบครูคนที่คุณแม่บอกนะ คนที่บอกว่าใช้ลูกไปซื้อน้ำเนี่ยก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเป็นธรรมกับลูกชายของแม่ด้วยนะคะ อืมครับ ครับเพราะฉะนั้นก็จะมีครูอยู่เนี่ยแหละคนเดียวนี่แหละที่อืม
ของน้องคนนี้นะที่แม่เขายืนยัน ว่าไปซื้อน้ำจริงๆเนี่ยที่จะเป็นพยานให้น้องเขาได้ อ่าคือในมุมของการ การก่อคดีแบบนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นคดีที่รุนแรง สำหรับการไปทำกับเด็กผู้หญิงอายุแค่ไม่กี่ขวบใช่ไหม แต่ในมุมของ การที่ถ้าค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เด็กไม่ได้ทำจริงๆ คือถ้าเด็กเหล่านี้หรือว่าคนนี้เขาไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยตรงนี้จะทำยังไงว่าเออชีวิตของเขาเนี่ยมันจะสูญสิ้นไปเลย อืม
ถ้าเป็นไปตามที่แม่เขาบอกจริงนะ เพราะตอนนี้คือในพื้นที่เขาก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นใครใครเข้าสถานพินิจบ้างถ้าไม่ได้ทำจริงๆอันนี้น่าเป็นห่วงนะคะ